วงการบันเทิงของเราสูญเสียนักแสดงมากความสามารถอีกหนึ่งท่านแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นตลกซุปตาเ ห็นห่ น้าค่าตาเธอเมื่อไหร่ ใช
หลายคนร้องอ๋อมาพร้อมกับเสียงหัวเราะเลยนั่นก็คือพี่ไข่มุกซุปตานั่นเองนะคะ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ายังมีการขอรับบริจาคเงิน
ซึ่งในวันนี้ค่ะพี่ไข่มุกเสียชีวิตลงแล้วที่โรงพยาบาลบางพลีนะคะ
ขณะที่กำลังรอไปทำคีโมรักษาโรคมะเร็งครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ
ก็แน่นอนแล้วค่ะว่าสร้างความเสียใจให้กับคนบันเทิงอีกครั้งนะคะ
พรุ่งนี้ค่ะศพจะถูกนำไปประกอบพิธีณวัดหนามแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
คือก็น่าตกออกตกใจอยู่เหมือนกันนะ คะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อ สามวันที่แล้วเนี่ย ใช่ค่ะ อืม
ว่าพี่ไข่มุกเองเพิ่งมีการคุยโทรศัพท์

อยู่เลยนะคะก็เพื่อนในวงการก็แสดงความเสียใจ
แล้วก็ก่อนหน้านี้หลายคนพยายามให้ความช่วยเหลือ
ในเรื่องของเงินแล้วก็ส่งกำลังใจกันมาอย่างมากมายเลยค่ะ
จริงแล้วเนี่ยพี่ไข่มุกก็ต่อสู้มาอย่างเต็มที่แล้วนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็แสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ